คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่ฉะเชิงเซานะครับมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายจุดนะครับ
พ่วงบรรทุกน้ำอัดลมประสานงากับรถบรรทุกปูน

ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ อุบัติเหตุรถพ่วงบรรทุกน้ำอัดลมมาเต็มคันชนประสานงากับรถบรรทุกปูนซีเมนต์บนถนนสายเลี่ยงเมืองบางขวานหมู่เจ็ดตำบลท่าไข่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราสภาพรถพังยับเยิน
เครื่องตัดถ่างนำร่างคนเจ็บออกมาจากรถนำตัวส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรทราบชื่อคนขับคือนายจำลองยงศักดิ์อายุ สี่สิบ ปี
ขณะที่คนขับรถปูนซีเมนกระเด็นตกลงมาเสียชีวิตอยู่หน้ารถ
ทราบชื่อคือนายเฉลิมพลฮวบขุนทศอายุสามสิบสองปี
ด้านเพื่อนผู้ตายเล่าว่าเขาและผู้ตายขับรถส่งปูนซีเมน
นำไปส่งที่อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
หลังจากส่งปูนเสร็จก็จะขับรถกลับบ้าน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถคู่กรณีขับแซงขึ้นมา
จึงได้ชนประสานงาเข้าอย่างจังจนทำให้เพื่อนเสียชีวิต
ส่วนที่จังหวัดตรังเกิดเหตุสลด
คุณตาวัยเจ็ดสิบหกปีขี่รถจักรยานยนต์ออกกำลังกายยามเช้าฝ่าสายหมอก
บริเวณถนนตรังเปรียนหน้าสวนพฤกษศาสตร์ภาคใต้
รถเก๋งพุ่งชนเข้าอย่างจังจนร่างผู้ตายมุดทะลุกระจกด้านหลังของรถเก๋ง
เข้าไปยังห้องโดยสารเท้าพาดออกมาอย่างน่าอาณาจ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งช่วยเหลือแต่ผู้ตายทนพิษบัตรแผลไม่ไหว
เสียชีวิตก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล
ด้านคนขับรถเก่งเล่าว่าขณะขับรถผ่านจุดเกิดเหตุ
ก็เห็นคนปั่นจักรยานเลี้ยวหัวรถกลับกระทันหัน
ในระยะกระชั้นชิดอีกทั้งในช่วงเช้ามืดจะมีหมอกหนา
จึงทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว
รถกระบะเสียหลักข้ามเกาะกลางถนนพุ่งชนรถกระบะอีกคัน
ที่บริเวณหน้าสถานีพัฒนาที่ดินสุรินทร์สายสุรินลำชีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
มีผู้บาดเจ็บหกคนซึ่งที่เกิดเหตุ
สภาพรถเสียหายช่วงล่างหลุดห่างออกไปประมาณสองร้อยเมตร
ตัวรถพังเสียหายยับเยินมีผู้บาดเจ็บหกคนมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่
ส่วนคนขับรถคันก่อเหตุคือนายนารินทรปะนันทา
ได้รับบาดเจ็บขาขวาเป็นแผลถลอก
เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยเร่งนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลสุรินทร์
ขณะที่คนขับรถกระบะเล่าว่าเธอขับรถไปทำงาน
พร้อมกับไปส่งหลานที่โรงเรียนในตัวเมืองสุรินทร์
พอมาถึงที่เกิดเหตุเธอเห็นรถกระบะคันดังกล่าว
พุ่งข้ามเลนเกาะกลางถนนเข้ามาชนรถเธอ
จึงทำให้รถพลิกคว่ำโชคดีที่ญาติและหลานไม่เป็นอะไรมาก